เรื่องของรถที่ถูกขโมยไป
โอ้โหเป็นคลิปดุเด็ดเผ็ดมันบนท้องถนนเหมือนกันนะครับ
เมื่อเจ้าของรถที่บอกว่า
รถของครอบครัวเขาหายไปคันหนึ่ง
จากการที่ถูกคนที่รู้จักกันเนี่ย

หายไปเกือบหนึ่งเดือนแล้วด้วยนะครับ
ปรากฏว่าขับรถผมขับรถอยู่ดีเนี่ย

อยู่ต่อหน้าต่อตาด้านหน้านี้เองทำยังไงล่ะ

ถ้าจะไม่ตามไปก็จะไม่ทันนะฮะ

ตำรวจอนอง ตอนนี้เจอรถแม่แล้วค่ะกำลังตามอยู่เนี่ย ใช่ใช่กำลังตามอยู่ หนีหนูอยู่เนี่ย
กำลังขับตามในกรุงเทพ อุ้ยถ่ายคลิปไว้ผมตำรวจนะพี่หยุดหยุดหยุดเปิดประตู

เออนะครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร

แล้วก็เป็นคลิปนี้นะครับ
บอกว่าเป็นนาทีไล่ล่ารถเก๋งย่านถนนพระราม๕
โดยบอกว่าเป็นรถที่ถูกขโมยไปเมื่อเดือนที่แล้ว
แล้วบังเอิญมาเจอรถของตนเอง

ก็เลยต้องไล่ล่ากันซะหน่อย

เขาบอกว่าถูกขโมยที่ตลาดไทย
แต่ว่าถนนที่ไปตามล่ากันเนี่ย

พระรามห้านะครับคือมันเว้นระยะมาเป็นเดือนแล้วไง

แต่บังเอิญเจอกันกลางท้องถนน

ที่อยู่มาเจอรถของเราที่ถูก ขโมยไปนะครับ ใช่ ค่ะ

แล้วก็ถูกเปิดเผยขึ้นในโลกโซเชียลนะครับ
เราก็เลยตามเจาะตามคว้านดูถึงเรื่อง
ว่ามันมีที่มาและต้นต่อเป็นอย่างไรนะครับ
ทีมตรวจสายตรวจโซเชียลของเรา

เปิดเผยว่ารถเก๋งคันที่เขาไล่ล่าเนี่ย
ที่ถูกจับคือนายพักควัฒน์ศรีม่วง
เป็นเพื่อนกับพ่อเลี้ยงของตัวเอง
ที่ห่างหายกันมาเป็นสิบ สิบปีแล้ว ค่ะ
และอยู่นายพักควัฒน์ก็ติดต่อพ่อเลี้ยงของตัวเอง
บอกจะมีเรื่องให้ลงทุนร่วมกัน

วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา
นายพักควัฒน์ได้ติดต่อมาหาพ่อเลี้ยงและแม่

เมื่อไปถึงก็ได้พูดคุยนั่นนี่กัน

แล้วก็ให้แม่นั่งอยู่ในร้าน
โดยนายพักควัฒน์ออกอุบาย
ให้พ่อเลี้ยงขับรถพาไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง
พ่อเลี้ยงก็บอกว่าขับรถไม่ชินเส้นทาง
นายพักควัฒน์จึงอาสาขับไปให้
บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขับไปเอง
ไปซื้อแค่ตรงนี้เองนะรอตรงนี้ละกันนะครับ

นายพักควัฒน์ขับรถคันนี้หลบหนีไปเลย
ไม่สามารถติดต่อได้นับตั้งแต่นั้นมานะครับ
ครอบครัวก็ไปแจ้งความที่สพคลองหลวงกระทั่งเมื่อวานนี้
ตนเองพร้อมเพื่อนขับรถกลับจากธุระย่านเสือป่า

ขับอยู่ข้างหน้าทำยังไงล่ะ

บอกตามคือไล่ตามแล้วก็กดแตรปีน
ปีนพยายามตะโกนบอกให้จอดให้จอดนะฮะ

ขับบี้ตามไปพร้อมกับขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดี
จนกระทั่งสามารถจับตัวคนร้ายได้
เพราะว่ารถติด
ฟังเสียงเจ้าของคลิปหน่อยฮะ คนแถวนั้น
ประชาชนแถวนั้นสุดยอดมากเลยครับเขาก็จอดขวางให้หมดเลยครับทั้งแท็กซี่รถเมล์ทุกอย่างจอดขวางให้หมดเลยพี่วินก็ขวางรถไม่ด้วย แล้วเผอิญนี่ครับคือด้านหลังของรถของของแม่ผมนะครับ
ที่คนร้ายขับครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นรถท่านรองสนดุสิตครับ ท่านวิ่งลงมาแบบไม่คิดชีวิตเหมือนกัน ท่านไม่ได้ใส่รองเท้านะครับ มีแต่ถุงเท้ามีเสื้อเหมือนก็คือเลิกงานแล้วนะครับ เวลาเลิกงาน ท่านลงมารีบเปิดประตูรีบจัดการให้เลยครับ อยากจะฝากถึง

ผู้ขับรถไล่ล่าเองเขาก็บอกเขาก็เตือนสติคนอื่นหน่อยนะครับ
เพราะว่าเกิดถ้าคนร้ายมีอาวงอาวุธอะไรขึ้นมาอีกนะครับ
ก็จะกลายเป็นเรื่องของความเสียหายความเป็นความตายกันนะครับ
ด้านของพลตำรวจตรีฤชากรจรเจวุฒินะฮะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุ
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่ารถเก๋งสีดำคันนั้นนะครับ
ขับแซงรถยนต์ของตัวเองไปอย่างผิดปกติ
จากรถจักรยานยนต์ได้ขับตามไป
พร้อมตะโกนชี้ว่ารถถูกขโมยรถถูกขโมย

จึงได้มีคนเข้ามาเสริมจนเกิดการโต้เถียงกันนะครับ
วิทยุแจ้งสายตรวจเข้ามาระงับเหตุ
ก็พอรถของคนที่เป็นผู้เสียหายจริงเนี่ย
เขาตามไล่ล่าแล้วทีนี้รถในเส้นทาง
ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์คันอื่นเขาก็ช่วยไงคุณ
เขาก็ชี้จุดเลยรถถูกขโมยครับรถถูกขโมยช่วยกันจับหน่อย

ที่มาเจอพลตำรวจตีบริชากร อยู่บนท้องถนนพอดี
นี่ก็เป็นท่านที่ใส่กางเกงตำรวจนะ
ที่ทางผู้เสียหายบอกว่าไม่ได้ใส่รองเท้า

ฟังเสียงของรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานหน่อยครับ
เห็นในรถอะว่ามันมีคนมากกว่าหนึ่งคนบรรยากาศทั่วไปมันไม่น่าจะเป็นแบบขโมยขโมยรถอะแต่ดูว่าน่าจะเป็นเรื่องผิดใจหรือทะเลาะอะไรกัน พี่ก็แจ้งผู้กำกับดุสิตให้แจ้งสายตรวจส่งสายตรวจพี่ก็ลงไป ลงไปก็เป็นอย่างที่พี่คาดคือว่า
คนขับรถเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขโมยเขาขอยืมรถคันนี้มา
ไม่มีอะไรที่น่าจะรุนแรงมากกว่านี้

ก็เลยปล่อยปล่อยให้อยู่เฉยแล้วขอกุญแจรถ
โอ้โหทุกอย่างเป็นจังหวะจะโคนนะ
บังเอิญไปหมดเลยนะฮะ นะครับ ทุกอย่างเลย

แล้วก็นอกจากนายพักควัฒน์ที่อยู่บนรถแล้วก็มีแฟนสาวด้วย
ก็จับกลุ่มตัวนะครับส่งตัวให้ทางด้านของสพคลองหลวง

แล้วก็ทางด้านรองภูมิกับการสืบสวนสพคลองหลวง
พันธ์ตำรวจโทฐานพันธ์เฉลิมพัชรพรกุล
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่านายพักควัฒน์สารภาพนะครับว่า
ธัญบุรีในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ